ห่มดองคือการห่มลดไหล่ด้วยการนำจีวรมาห่มพันกายให้คลุมไหล่ซ้ายและเปิดไหล่ขวา
ปัจจุบันนี้นิยมนำผ้ารัดบริเวณอกทับอีกชั้นหนึ่งเพื่อรัดกุมแน่นหนา
แต่ผ้ารัดอกจะไม่มีในเครื่องอัฐบริขารมาแต่เดิม
ลักษณะของการห่มดองนี้จะใช้ห่มอยู่ภายในวัดเท่านั้น
และจะนำผ้าสังคาติที่พับยาวเก็บชายผ้าทับที่ไหล่ซ้าย
เมื่อจะประกอบพิธีสังคกรรมภายในวัดเช่นเวลาทำวัดเช้าเย็นและพิธีกรรมสำคัญ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน